มาดูเหตุที่เกิดขึ้นที่พัทยากันบ้างนะครับ
ตำรวจพัทยาไปรวบตัวหนุ่มอังกฤษ
ที่พาสาวขึ้นไปร่วมรักพิษดาร

และทำให้ผู้หญิงพลัดตกจากชั้นห้า
คอนโดจนเสียชีวิตนะครับ

ก่อนหน้านี้เมื่อเวลาประมาณตีห้าสามสิบนาทีของเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
พัทยาจังหวัดชนบุรีจนเสียชีวิตในสภาพเปลือยกาย
ก่อนที่ตำรวจจะตามรวบตัวผู้ต้องหาได้ในเวลาต่อมานะครับ
เพราะว่าเธอตกลงมาเสียชีวิตแล้วก็ถูกเหล็กแหลมเสียบคากำแพงดูสิแบบนี้
ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
หลังจากจับกลุ่มตัวนายริสเบนได้แล้ว
นายริสเบนให้การนะครับว่าเป็นผู้เช่าห้องที่เกิดเหตุดังกล่าวจริง
และในวันเกิดเหตุได้พาหญิงสาวคนนี้เข้าไปมีเพศสัมพันธ์แบบพิษดารกันริมระเบียง
ระหว่างนั้นหญิงสาวเกิดพลาดพลัดตกจากระเบียงลงไปบนพื้นถนนด้านล่าง
รีบเก็บโทรศัพท์มือถือของตัวเองและของผู้ตายใส่กระเป๋า
แล้วก็รีบออกจากห้องพักทันที
โดยได้หลบหนีไปพักอาศัยอยู่ที่อิสตินีรีสอร์ทแอนด์สปา
จนกระทั่งมาถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหารวมทั้งสิ้นสามข้อหา
ก็ประกอบด้วยกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
เป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชนาจักร
เกินกำหนดระยะเวลาระยะเวลาอนุญาตหรือว่า overstay นะครับ
แล้วก็สามข้อหาก็คือลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพาหนะเพราะว่าเอาโทรศัพท์มือถือและทรัพย์สินบางส่วนของผู้เสียชีวิตไปด้วยนะครับ
เบื้องต้นผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหาครับ